จะได้เบรกเร็วหน่อยหายใจไม่ออกนะคะ
พูดถึงนางเอกแถวหน้ายุค เก้าสิบ ที่โดดเด่นทั้งเรื่องผลงาน
แล้วก็เรื่องการวางตัวแล้วก็ยกให้เลยชื่อเหมือนดิฉัน

มามากมายประกบพระเอกดังทั้งวงการแล้ว
ไหนจะพี่ติ๊กเจษฎาพรอย่างนี้พี่เคนธีรเดชอย่างนี้

หลังจากพี่เชอรี่เนี่ยนะคะห่างหายจากวงการบันเทิงไป
คุณพี่เขาไปทำโครงการเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนั้น

นค่ะเพราะว่าตอนนี้พี่เชอรี่ยอมใจอ่อนแล้ว
กลับมารับเล่นละครอีกครั้งแต่ว่าบทบาทเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ
แล้วก็จะได้ประกบพระเอกคู่ขวัญคนไหน
แล้วก็รวมไปถึงเขียนยำมาเลยทีเดียวนะคะ
เรื่องหัวใจหลังจากโสดมาปีกว่า
ตอนนี้พี่เชอรี่มีคนดามหัวใจหรือยังไปฟังทั้งหมดนี้จากพี่แจ๊กกะรีนเลย
ก็ขอบคุณแบบดีใจมากที่คนไม่ลืมเพราะว่าโลก
หมุนเร็วเนาะช่วงเนี้ย หายไปหกปีก็อาจจะแบบว่าเป็นเทียบเป็นสิบปีของสมัยก่อนได้เอา
เราเล่นแล้วเรารู้สึกว่าแบบเต็มที่แล้วเรามีความสุขกับมันแล้วรู้สึกแบบไม่มีกั๊ก
บทของนาตาลีก็คืออ่านแล้วชอบ อ่านแล้วชอบไม่ได้ปิดนะคะ
หมายถึงว่าถ้าเจอคนที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่จะอยู่ด้วย

กันได้อย่างเงี้ยก็ก็ไม่ได้ติดแต่ว่าถ้าไม่ได้แบบทำให้เราสบายใจขึ้นกว่าตอนที่เราอยู่คนเดียวได้ ก็อยู่คนเดียวดีกว่า
ถ้าเกิดว่ามีแล้วไม่ได้ทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยหรือสบายใจขึ้นกว่าตอนอยู่คนเดียว
ยังไม่มีคนรู้ใจดีกว่า นี่เชอรี่พูดเองหรือว่าพี่เชอรี่เขียนมาสอน ดิฉันตั้งใจฟังพี่เชอรี่พูดจะได้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต
ถือว่าเป็นแบบทัศนคติที่ดีมากเลยนะถึงอยู่คนเดียวก็ไม่เป็นไรนะคะ
ทำชีวิตตัวเองให้มันแบบเลิศสวยไปเลยดีกว่าคุณผู้ชม